เป็นเรื่องเลยเมื่อวานนี้หลายหลายคนบอกเอาคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าถ้าเอ่อ
อดีตนายกทักษิณออกจากเรือนจำจะให้มาเป็นที่ปรึกษา เออถ้าพ้นได้แล้วก็จะคงจะขอคำแนะนำคำปรึกษาคุณภูมิธรรมก็ออกมาพูดใช่ไหมคะ
วันนี้คุณเศรษฐาบอกผมไม่เคยให้สัมภาษณ์นะว่าผมจะตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษา
แต่ผมบอกว่าผมพร้อมขอคำปรึกษาอดีตนายกทุกคนเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ
ที่ผ่านมาก็ปรึกษาอดีตนายกเกือบทุกคนนั่นแหละ ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งวันนี้มีการประชุมทีมซอฟต์พาวเวอร์ชุดเล็ก
วางแนวทางก่อนประชุมกับนายกในวันที่สามตุลาคมนะคะ
ภารกิจของนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินค่ะ ก็ได้มีการกล่าวถ้อยแถลงณโถงประชุมสำนักงานใหญ่สหประชาชาติ
นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะคะยืนยันถึงบทบาทของไทยในเวทีโลก
โดยบอกว่าหลังจากมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย รัฐบาลมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน
ส่งเสริมสิทธิมนุษยชน การแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโลกเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
พอหลังกล่าวถ้อยแถลงเสร็จเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่านี่คือก้าวแรกในการประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าประเทศไทยเปิดแล้ว
พร้อมแล้วที่จะมีการลงทุนข้ามชาติทั้งสองทางไม่ใช่แค่ให้เขามาลงทุนกับเราอย่างเดียว
เอกชนไทยที่แข็งแกร่งหลายรายก็พร้อมลงทุนในต่างประเทศด้วยค่ะ
สี่วันที่ผ่านมาก็ได้ทำหน้าที่ที่ผมคิดว่าเป็นก้าวแรก เพราะเราประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าประเทศไทยเปิดแล้ว
เราพร้อมที่จะมีการลงทุนข้ามชาติทั้งสองทางไม่ใช่แค่ให้เขามาลงทุนอย่างเราอย่างเดียว
เอกชนไทยก็แข็งแกร่งหลายรายก็พร้อมที่จะมาลงทุนต่างประเทศ
เพื่อเอาเอาองค์ความรู้ของประเทศอะไรมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ
ซึ่งนายกแล้วก็ภรรยาพร้อมด้วยคณะเนี่ยได้เดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติ
เครื่องออกสี่ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
แล้วก็จะถึงประเทศไทยในวันพรุ่งนี้แปดโมงสี่สิบนาทีช่วงเช้าค่ะ
เครื่องจะลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าจะตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาหลังพ้นโทษเนี่ย
คุณเศรษฐาบอกไม่ได้พูดแบบนั้นไปแกะเทปดูเลยคุณไปถอดเทปดูกันเลย
คือมันเป็นการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศคือสำนักข่าวบลูมสเบิร์กนะคะ
ก็ถามบอกจะปรึกษานายทักษิณไหม
ตอบไปว่าก็จะปรึกษาอดีตนายกทุกคนนั่นแหละ
คุณทักษิณเป็นนายกมาก่อนเป็นนายกที่ได้รับคำชื่นชมจากประชาชนมาก
แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ถ้าจะขอคำปรึกษาบ้างก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ผมคิดว่าประเทศไทยคงเสียหายถ้าไม่ปรึกษาคนเหล่านี้
ผมไม่ได้กีดกันใครทั้งนั้นอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
ผมยินดีปรึกษาทุกคน
แกะเทปดูได้นะครับไม่เคยพูดนะครับถูกถามมาว่าจะปรึกษาหรือเปล่าบอก
ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่มีความจำผมก็จะปรึกษาผมก็ปรึกษาทุกท่าน
ปรึกษาใช่ไหมครับถ้านานๆผมก็ไปไปหาที่บ้าน นะครับ
ที่มีได้รับการชื่นชมจากพี่น้องประชาชนมาก
ถ้าเกิดเป็นเป็นเรื่องที่ท่านมีความรู้

อดีตรองนายกหรืออดีตผู้แทนการค้าไทย

พรุ่งนี้นายกกลับไทยแล้วแปดโมงสี่สิบนาที
ใครอยากไปรอต้อนรับสนามบินสุวรรณภูมินะคะ

สรุปข้อเสนอก่อนประชุมกับคณะกรรมการชุดใหญ่
ธรรมเนียบกับนายกในวันที่สามตุลาคม

อดรู้สึกตื่นเต้นและมีความหวังไม่ได้

ให้ทราบเป็นระยะระยะค่ะ